ที่หลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ถกเถียงกันเยอะ
คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เพชรชบูรณ์ค่ะ
พ่อแม่นะใจสลายเลยเพราะว่าไปเจอลูกชายวัยสิบเจ็ดปีค่ะ
พ่อแม่บอกว่าลูกชายชอบเล่นเกมเล่นเกมเยอะ
แต่สภาพที่พ่อแม่เจอคือลูกเนี่ยกรีดแขนตัวเองอะค่ะยี่สิบกว่ารอย
กรีดไม่พอนะคะผูกคอตาย
แต่ที่สำคัญคือมีการวาดสัญลักษณ์ซาตานคือที่เป็นวงกลม
แล้วก็เป็นดาวห้าแฉกกลับหัวค่ะเนี่ยค่ะ
คือมันเป็นสัญลักษณ์ของรัฐธิซาตาน
เขาบอกว่าเหมือนเหมือนตัวลูกเนี่ยเชื่อว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะได้รับพลัง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลนาซำ

ตำรวจสพลมเก่าพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
โรงพยาบาลยุพราชลมเก่าก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ห้องเช่านี้เนี่ยเปิดเป็นร้านรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
ในห้องพบศพเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของร้านค่ะ
น้องใช้เชือกสีแดงผูกคอกับคานเหล็กหลังคาจนเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้น
ปรากฏว่าที่แขนเนี่ยมีรอยถูกมีดบาดกว่ายี่สิบแผล
ใกล้กันมีมีดปอกผลไม้ตกอยู่ ส่วนที่พื้นห้อง ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสัญลักษณ์ดาวกลับหัวในวงกลมอะ
เขียนจากเลือดนะคะไม่ได้ใช้ปากกาไม่ได้ใช้หมึก
เขาบอกว่ามันเป็นเลือดคาดว่าน้องน่าจะใช้นิ้วปาดเลือดที่แขนออกมา
แล้วก็วาดเป็นสัญลักษณ์นี้ก่อนที่จะผูกคอตาย ถามพ่อแม่นะคะเขาก็บอกว่า
เช่าห้องไว้สองห้องห้องแรกเนี่ยพ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน
ส่วนอีกห้องก็ให้ลูกชายอยู่แล้วก็เอาไว้เก็บเครื่องใช้ไฟฟ้าของลูกค้าที่มาซ่อม
ที่ผ่านมาพฤติกรรมของลูกก็คือเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ชอบเล่นเกมมาก
ยิ่งช่วงมีนาคมที่ผ่านมานี่เขาให้รณรงค์อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกักตัวกันใช่ไหม
ลูกเนี่ยแทบไม่ออกมาจากห้องเลยค่ะจะออกมาก็เฉพาะตอนกินข้าวหรือบางครั้ง
แม่ต้องเอาข้าวไปวางไว้หน้าห้องให้เพราะว่าลูกชายไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่งในห้อง
กระทั่งสองสามวันที่ผ่านมาลูกชายมาบอกแม่บอกว่ามีชุดข่าวไหมผมขอหน่อย
อยากจะเอามาใส่นั่งสมาธิ เออแม่ก็มองว่าเออก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะลูกอยากทำสมาธิใช่ไหม
ก็หามาให้จนกระทั่งค่ำเมื่อวานนี้ไม่เห็นลูกลงมากินข้าว
เข้าไปตามเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหภาพที่เห็นพ่อแม่หัวเข่าสุดเลยอะ
ลูกผูกคอตายไปแล้ว ทีมข่าวเราก็เอาสัญลักษณ์ที่เป็นดาว
แล้วก็มีวงกลมล้อมรอบเนี่ยนะไปให้กลุ่มเด็กที่เขาชอบเล่นกงเล่นเกมดูอะไรอย่างเงี้
บอกว่าคืออันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของรัฐธิซาตาน
อันนี้คือรู้จักกันแพร่หลายมีมานานแล้วแล้วก็เป็นสากลด้วยนะคะ
แต่ต้องเป็นดาวกลับหัวนะถ้าสัญลักษณ์ของซาตานจริงคือดาวต้องกลับหัวนะคะ
ไม่ใช่ดาวปกติแบบนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องหมายของลูซิเฟอร์
หรือว่ากลุ่มผู้บูชาซาตานใช้ระหว่างการทำพิธีกรรมเพื่อปลุกลูซิเฟอร์ขึ้นมา

มันก็เป็นเรื่องของลัทธิความเชื่อพิธีกรรมต่างเนี่ยค่ะ
แต่อันนี้ก็ต้องไปสืบดูนะว่าน้องเขาไปร่วมกลุ่มกับใคร
ไปเจอรัฐธินี้ที่ไหนแล้วเขาไปซึมซับความเชื่อ
หรือว่าพิธีกรรมต่างนี้เอามาจากไหน
อันนี้ต้องสืบให้เจอเพื่อที่ว่าเราไม่รู้ว่าจะมีเด็กกี่คน
หรือว่ามีคนกี่คนที่เขาจะเกาะเหตุแบบนี้อีกหรือเปล่า
ต้องตรวจสอบเกมที่น้องเล่นด้วยมันมีผลทำให้จิตใจน้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า

ก็ต้องตรวจสอบกันทั้งหมดให้รอบด้าน
จริงก็ไม่อยากจะโทษเกมอย่างเดียวนะคะก็อยากให้ดูกันให้รอบด้านด้วย